พอใจกับผลงานวันนี้มากแค่ไหนครับ

เก้าจุดห้า เต็ม สิบ พอ
เราในการกลับมาครั้งนี้เราแบบทำงาน

พรฟ้าเตรียมตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นที่บอกว่าจะต้องทำให้เวทีไฟลุกเมื่อตอนเย็นเราได้ทำไปหรือยังครับ
วันนี้ เก้าจุดห้า อีก ศูนย์จุดห้า เจอ prelim กับ final ค่ะ เออ แฟนคลับใจมาแล้วนะ เรารู้สึกยังไงกับการที่เราต้องสร้างมาตรฐานอยู่ตลอดเวลา มีความกดดันอะไรยังไงบ้างไหม ไม่กดดันค่ะ พรฟ้าถือกติอย่างเดียวคือพรฟ้าต้อง

ต้องสูงไว้ก่อน มันเป็นมาตรฐานที่แข่งกับตัวเองอะค่ะ เช่น วันนี้จังหวะไหนเราพลาดไปบ้าง
Prelim กับ Final เราก็จะเก็บให้ได้มากกว่านั้นค่ะ ความเป็นตัวเราที่แบบว่าพอมาอยู่ในกอง Miss Universe แสดงอะไรออกมาบ้างที่ความเป็นตัวเอง ค่ะ อุ้ยอุ้ยอันนี้
ต้องถามพี่เลี้ยง คือก็เป็นตัวของตัวพรฟ้าเองเลยนะคะ จะเห็นว่าพรฟ้าก็จริง ๆ ก็เป็น
เช่นวันนี้จังหวะไหนเราพลาดไปบ้างพีริมกับไฟนัลเราก็จะเก็บให้ได้มากกว่านั้นค่ะ

แต่มันคือการทำงานกับคนหมู่มากใช่ค่ะ
เอาจริงนะคะมันออกมาเองโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ

การแบบทำแบบนี้สิจับแบบนี้สิ

เปลี่ยนสามชุดอะชุดอะ ใช่ไหมเอา พูดถึงเมื่อวานหน่อยเราทำไมต้องแบบโอ้ อืม ใช่ค่ะชุดเอ่อชุดลงลิฟต์ใช่ไหม คะ ก็คือเอาจริง ๆ เป็นการขอบคุณของสปอน
ชุดนั้นจะต้องเป็นชุดที่เดินจริง
แต่ว่าด้วยความที่มันไม่เข้าธีม
ซะทีเดียวพรฟ้าก็เลยเอาชุดนั้นเป็นชุดเปิด
แล้วชุดที่เป็นงานเดินแบบ

มารอบนี้แบบว่าถึงมงไหมครับวันฟ้า

ถ้ามาตรฐานของพรฟ้าสูงคุณต้องทำให้สูงกว่านะ

เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นแรงผลักดันให้เรา
อยู่ตรงเนี้ยก็คือจากทุกคนรอบข้าง แต่สิ่งหนึ่งที่พรฟ้าคิดได้หลังจากที่
แบบชีวิตเจอความพลิกผันอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะเรารู้เลยว่าสิ่งสำคัญในการ
ให้คนอื่นดังนั้นการที่มายืนอยู่จุดนี้ คนทั่วโลกอะค่ะเขามีปัญหาเหมือน
กันหมดทุกชีวิตมีปัญหาดังนั้นพรฟ้าจะเอาปัญหาตรงนั้นมาเป็น

ค่ะ ตอนเนี้ยอะไรที่พรฟ้าผ่านมาคนไทยเข้าใจแล้วแฟนคลับ เข้าใจแล้วแต่คนต่างชาติบางทีก็อาจจะยังไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ค่ะ
หนูว่าคนต่างชาติเข้าใจได้ดีกว่า เพราะว่าเขาเจอประสบปัญหามากกว่าเรา
ด้วยซ้ำบางคนเขาอาจจะชีวิตแบบพลิกผันไปเลยในส่วนในสู่จุด
ที่เลวร้ายแล้วเขามีอัตราการฆ่าตัวตายมากกว่าประเทศไทยอีกนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่พรฟ้าทำก็คือสร้าง mindset ใหม่ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในมา
เขาเรียกว่าค่านิยมแบบไหนหรือว่าคุณมีพรสวรรค์พรแสวงยังไง
แต่ถ้าคุณคิดจะสู้ชีวิตอะถ้าคุณมี mindset ที่ดีชีวิตคุณประสบความสำเร็จแน่นอน
ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลยค่ะ ถ้ามายืนอยู่จุดนี้ได้หายใจทุกวันนี้ได้ไม่กลัวแล้วค่ะ
มาถึงตอนนี้เรียกได้ว่าเราปลดล็อกตัวเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลดล็อกตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะปกตินี้พรฟ้าน่าจะลื้นๆแล้วนะ
แต่อันนี้คือพูดได้เต็มปากแล้วค่ะว่าปลดล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์
พรฟ้าไม่มีอยู่คำหนึ่งที่พี่เคยได้ยินพรฟ้าบอกว่าเวลาถ้าพรฟ้าจะสู้เนี่ยจะสู้แบบหมาจนตรอก
ต้องสู้แบบหมาจนตรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีทางให้ไปแล้ว ทางไปทางเดียวคือต้องไปข้างหน้าเท่านั้น
แล้วพรฟ้าก็คิดว่าพรฟ้าจะไปข้างหน้าของพรฟ้าคือไปจักรวาลค่ะ
การสู้ในครั้งนี้ หมาจนตรอกหรือยังคะ ค่ะ
อุ้ยทุกวัน ทุกวันทุกวันคือเราต้องสร้างมาตรฐานของตัวเอง
วันนี้เรา energy เท่านี้ วันนี้ใช้ energy เท่านี้
ซึ่งหมายความว่ามันก็ถูกกันกรองถูกวางแผนมาระดับหนึ่ง
แล้วที่เหลือก็คือหน้างานว่าเราจะต้องทำยังไง
แต่ทุกวันพรฟ้าขีดมาตรฐานของตัวเองว่าคือร้อย

แฟนได้ลุ้นระทึกหน่อยว่าเราจะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรยังไงไหม
อย่างที่บอกค่ะว่าคะแนนของวันนี้ของพรฟ้านะคะ
แค่ เก้าจุดห้า อีก ศูนย์จุดห้า เจอกัน prelim กับ final
และพรฟ้าจะทำให้เวทีลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะ